มากันต่อนะข่าวนี้โอ้โหเป็นข่าวสดร้อนเมื่อสักครู่เลยนะคะ
ติดตามความเคลื่อนไหวกับโควิดสิบเก้านะคะ
เพราะว่าน้องแพลร์นิชาพัฒน์น้องแพลร์ที่ร้องเพลงรักติดไซเลนนะคุณผู้ชมค่ะ
เธอไปตรวจมาแล้วก็น้องใบตอง
คือผลเป็นบวกนั่นเองคุณผู้ชมนะคะ
คือเมื่อวันที่ยี่สิบมีนาเนี่ยค่ะ

ได้รับสายตรงจากคุณหมอเลยว่าผลการตรวจออกมาแล้วนะคะ

ติดเชื้อโควิดสิบเก้าหรือว่าไวรัสโคโรนาเนี่ยนะ
โพรงจมูกกับคอนะคะแล้วก็ยังมีอาการขั้นแรก
ซึ่งเขาบอกว่าเชื้อมันยังไม่ลงปอด
คือยังสามารถหายใจได้ตามปกตินะคะ
ก็ คือเขาบอกว่าแพลร์จะต้องเข้ารับการรักษา

เพื่อรอดูอาการให้ครบทั้งสิบสี่วันนะคะ
ซึ่งแพลร์บอกว่าจริงเธอยังไม่ทราบนะ
ว่าเธอได้รับเชื้อมาตั้งแต่วันไหนช่วงไหน
และเธอก็ไม่มีการเดินทางไปต่างประเทศด้วย
ซึ่งตอนนี้ต้องอยู่ระหว่างการหาที่มาของโรคนะคะ
แต่ว่าน้องแพลร์เขาบอกว่าอยากจะแจ้งให้ทุกคนรู้ให้เร็วที่สุด
เพราะกลัวการกระจายของเชื้อโรคนั่นเอง
คือตอนนี้น้องแพลบอกว่าเขากำลังทยอยติดต่อกับทุกคนที่ได้ใกล้ชิดกับเขา
หรือว่าร่วมงานกับเขามาตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนา
ให้ครบถ้วนที่สุดเท่าที่จะทำได้
ต้องแจ้งข่าวด้วยนะคะแล้วก็เริ่มสังเกตอาการตัวเอง

แพร่บอกขอโทษทุกคนจริงที่ทำให้ทุกคนต้องลำบากไปด้วย
เอาล่ะสำหรับใครที่รู้ตัวเองเนาะว่าไปใกล้ชิดน้องแพน

ก็ให้กักตัวเองสิบสี่วันเพื่อตรวจสอบตัวเองกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ